คุณผู้ชมงานเดียวกันค่ะเราเจอตรงค่ะ
น้องตรงเนี่ยมีข่าวแบบอกสั่นขวัญแขนค่ะ

เพราะว่าลือให้แซ่ดนะคะว่าตรงเบสคู่หวานข้างรักเนี่ย
เขาจะเลิกกันแล้ว ต้นสายปลายเหตุก็มาจากน้องเบสไปออกรายการพี่คิมละค่ะ จริง
แล้วก็ให้สัมภาษณ์แบบว่าคือหลายคนบอกว่าค่อนข้างแรงค่ะ
บอกว่าถ้าพี่ตรงเจ้าชู้นอกใจจริงไม่ต้องเดาสอนย่อพี่
ไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวหนูจะหยิบกล้องมานะคะ

ใช่ถ้ามันเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม

ถามว่าเสียความรู้สึกไหมเรียกว่าเข้าใจน้องดีกว่า

คือตรงบอกตรงเลยนะคะว่าเหนื่อย

ก็เข้าใจเขาสุดท้ายไม่ว่ายังไงก็ตาม
คือในสิ่งที่น้องสัมภาษณ์ก็ตัวตนน้อง

ถ้าแบบพี่ถามว่าเหนื่อยไหมเอ่ยตรงนี้

ผมไม่เคยแบบย่อท้อกับสิ่งที่

ผมก็เฮ้ยสู้แล้วเหนื่อยไหมเหนื่อยครับ

คือมันก็ไม่ได้ว่าจะแบบลาบลื่นร้อยเปอร์เซ็นต์

มันจะไปถึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืมแต่ก็เข้าใจครับเข้าใจ เราก็อยู่ด้วยความเข้าใจนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คู่นี้กัน
ต่อไปนะคะ ใช่ค่ะชีวิตจริงมันก็ไม่ได้หอมหวานกันไปทุกวันนะคุณผู้ชมนะถ้าเจอปัญหาแล้วชมนะถ้าเจอปัญหาแล้วผ่านไปชมนะถ้าเจอปัญหาแล้วผ่านไปได้ อืม ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิง
ทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ